ท่านผู้ชมครับไปดูล่าสุดนะฮะที่ทำเนียบรัฐบาล
ในพื้นที่บริเวณการชุมนุมของกลุ่มผู้ชุมนุมเป็นอย่างไรนะครับ
คุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวชะลัดทีวี

ตอนนี้นะคะกลุ่มผู้ชุมนุมคณะราชสองห้าหกสามอยู่
ระหว่างการตั้งเวทีปราศัยที่บริเวณสะพานชมัยมรุเชษนะคะโดยที่เวทีนั้นจะหันหน้ามาทางทำเนียบรัฐบาลนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปดูว่าการประกอบเวทีของกลุ่มผู้ชุมนุมคณะราษฎรนั้นเป็นอย่างไรนะคะโดยเวทีนั้นจะเป็นเวทีที่ค่อนข้างสูงแล้วก็
ลักษณะเป็นเวทีถาวรนะคะตั้งอยู่ที่บริเวณเชิงสะพานชมัยมรุเชษนะคะซึ่งกลุ่มมวลชนของคณะราษฎรสองห้าหกสาม
ตอนนี้ กินพื้นที่นะคะจากถนนพิศนุโลกเกือบจะทั้งเส้นเลยนะคะแล้วก็มีการล้อมรอบพื้นที่ของทำเนียบรัฐบาล
เราจะเห็นได้นะคะว่าในส่วนของกาดอาสาของกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะมีการกั้นพื้นที่เพื่อที่จะเตรียมตั้งเวทีบริเวณนี้นะคะ
โดยเริ่มตั้งเมื่อประมาณสามสิบนาทีที่ผ่านมาหลังจากที่เวลาสิบแปดนาฬิกาสิบนาทีค่ะ
กลุ่มผู้ชุมนุมคณะราชสองห้าหกสามนั้นได้มีการเคลื่อนขบวนมา
ฝ่าแนวกั้นของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมาที่อยู่ที่บริเวณเชิงสะพานชมัยมรุเชษถนนพิศนุโลกหน้าธรรมเนียบรัฐบาลค่ะ
ก็มาประชิดรั้วของธรรมเนียบนะคะตอนนี้ก็ล้อมธรรมเนียบไว้ทุกด้านเลยทีเดียวค่ะ
รวมไปถึงบริเวณถนนพระรามที่ห้านะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่า
โดยรอบของกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นเป็นอย่างไรนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นการจัดตั้งเวทีนะคะ
ของกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ ซึ่งเวทีนั้นจะหันหน้าไปทางธรรมเนียบรัฐบาลนะคะ
ระวังทางต่างระดับ
โดยมีกาดของกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะคอยอำนวยความสะดวกเพื่อเพราะว่าในพื้นที่การชุมนุมตอนนี้มีคนค่อนข้างที่จะมาก
มีตัวเลขที่มีการประเมินออกมาจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะบอกว่ากลุ่มผู้ชุมนุมน่าจะอยู่ที่ประมาณ แปดพัน คนนะคะ
ซึ่งในส่วนของการชุมนุมนั้นก็จะอยู่ในบริเวณของถนนพิศนุโลกนะคะรวมไปถึงถนนพระรามที่ห้า
แล้วก็ถนนนครสวรรค์ด้วยนะคะ ภาพที่เห็นอยู่ในขณะนี้น่าจะเป็นภาพการ นั่งรับประทานอาหารของกลุ่มผู้ชุมนุม
บริเวณนี้จะเป็นด้านหลังของเวทีนะคะด้านหลังของธรรมเนียบรัฐบาลมีเวทีย่อยอยู่ บริเวณ แยกนางเลิ้งนะคะ
ก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้กลุ่มผู้ชุมนุมปักหลักอยู่บริเวณแยกพาณิชยการแล้วนะคะ
เป็นน้องกลุ่มคณะราษดรนะคะที่มาตั้งแต่ช่วงค่ำ

เขา นั่งปักหลักเฝ้ารอการชุมนุมกันตรงไหน
จะเห็นได้ว่าแยกพาณิชยการตอนนี้
เปลี่ยนเป็นลานการชุมนุม
เปลี่ยนเป็นตลาดที่มีกลุ่มพ่อค้าแม่ค้า
นำเอาสินค้าต่างต่างนะคะมาขาย หลังจากที่กลุ่มผู้ชุมนุมได้มีการ
เคลื่อนขบวนเข้ามาที่ปิดล้อมธรรมเนียบรัฐบาลได้สำเร็จ
ตั้งแต่แปดนาฬิกาสิบแปดนาฬิกาสิบนาที ก็กลายเป็นตลาดนะคะ
เพื่อที่จะให้กลุ่มผู้ชุมนุมได้รับประทานอาหารกัน
อย่างอันนี้ก็จะเป็น มะพร้าวหอมนะคะ
นอกจากนี้ก็จะมีของขายต่างค่ะ
ที่เราเห็นอยู่นี่นี่เพียงส่วนหนึ่งนะคะ
เพราะว่าการชุมนุมเนี่ยหางแถวจะยาวไปจนถึง
จนถึงแยกนางเลิ้งเลยนะคะแล้วก็เลยไปอีกนะคะ
ก็จะมีกลุ่มผู้ชุมนุมอยู่ทั้งสองฝั่ง
ปิดการจราจรโดยถาวรปิดการจราจรไปโดยปริยายนะคะ
นอกจากนี้ค่ะถนนพระรามที่ห้า
ก่อนหน้านี้นะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ
ถนนพระรามที่ห้าที่มีการประทะกันของทางเจ้าหน้าที่นะคะ
แล้วก็ กลุ่มผู้ชุมนุมเพราะว่ามีการพยายามที่จะเข้ามา
ปิดล้อมเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะว่า
เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะว่าบรรยากาศตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะ

เปลี่ยนยุทธศาสตร์นะคะ เปลี่ยนพื้นที่แล้วนะคะ
เป็นคุณแม่ค้านะคะมาขายตั้งแต่ช่วงเย็นนะคะ
น้ำส้มแล้วก็ลูกชิ้นนะคะที่เข้ามา เมื่อช่วงหัวค่ำ
ถ้าใครที่ติดตามไทยรัฐทีวีก็จะเห็นว่าจุดตรงนี้นะคะ
มีการประทะกันระหว่างทางด้านของไม่ใช่ประทะกันกับประชันหน้ากัน
ระหว่างเจ้าหน้าที่ระหว่างตำรวจกับทางของกลุ่มผู้ชุมนุม
ซึ่งคืบเข้ามาด้วยการค่อยค่อยเดินนะคะก่อนหน้านี้จุดนี้จะมี
ถ้าเราเห็นจะเห็นบารีเออร์อยู่อันหนึ่งอันนั้นเป็นหนึ่งในความขัดแย้ง
เมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานะคะเพราะว่ามีรถของเจ้าหน้าที่เนี่ย
พยายามที่จะมาติดตั้งบารีเออร์ซึ่งสูงประมาณเมตรแปดเมตรแปดนะคะ
แต่ว่าทางกลุ่มผู้ชุมนุมคณะราชสองห้าหกสามที่เดินเท้าเข้ามา
ก็พยายามที่จะบอกให้เจ้าหน้าที่เนี่ยนำเอาแบรีเออร์ออกไปนะคะ
จนประสบผลสำเร็จหลังจากนั้นก็ให้ถอนรั้วเหล็ก
แล้วก็ให้ให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยถอยร่นเข้าไปที่เราเห็นอยู่ไกลไกลนั้น
เป็นประตูแปดของธรรมเนียบรัฐบาล ที่ใช้ในการเดินเข้าออกของเจ้าหน้าที่นะคะ
ซึ่งจากข้อมูลนั้นทราบว่าในวันพรุ่งนี้นะคะ
ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะไม่มีการเข้ามาทำงานภายในธรรมเนียบรัฐบาลแล้ว
แล้วก็อยู่ระหว่างการประเมินสถานการณ์นะคะว่าการชุมนุมนั้นจะเป็นอย่างไร
เบื้องต้นมีการ นำเสนอข้อมูลจากแกนนำก็คือนายอานนท์นำพาว่า
ว่ากลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยน่าจะมีการชุมนุมอยู่บริเวณโดยรอบธรรมเนียบรัฐบาล
อย่างน้อยที่สุดก็คือสามวันหรือว่าก็จะอยู่ที่จำนวนของกลุ่มผู้ชุมนุมที่เข้ามาสนับสนุนค่ะ
นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดจากแยกพาณิชยการค่ะ ขอบคุณครับคุณวิมลวันครับ
ก็เป็นหนึ่งในหลายจุดที่ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเราอยู่ในพื้นที่ตอนนี้นะครับ
ใช่ค่ะอย่างที่คุณวิมวลวันรายงานไปนะคะว่ามีมวลชนกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย
อยู่ที่ถนนพิศนุโลกถนนพระรามห้าแล้วก็ถนนนครสวรรค์นะคะ
ก็คือต่อเนื่องบริเวณถนนเส้นตรงนั้นนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราอยู่อีกหนึ่งจุดก็คือที่แยกมิสักวันนะคะ
ติดตามบรรยากาศล่าสุดที่นั่นจากคุณคารินกมุตโยธินค่ะเชิญค่ะ
ด้านหลังของผมตอนนี้นะครับกลุ่มคณะราษฎรครับ
กำลังสับเปลี่ยนแกนนำขึ้นปราศัยนะครับโดยมีมวลชนผู้สนับสนุนนะครับ
อยู่บริเวณแยกมิสักวันครับและยังคงเดินทางทยอยกันมาอย่างต่อเนื่องครับ
เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศนะครับ ซึ่งบริเวณแยกมิสกวันที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับ
กลุ่มมวลชนที่สนับสนุนกลุ่มคณะราษฎรนะครับเข้ามาปักหลักฟังการปราศัยที่บรรดาแกนนำสลับสับเปลี่ยนกันขึ้นนะครับ
มีทั้งนาย ทนายอานนท์นำพานะครับ หรือนายพาริชชีวารักษ์นะครับ
ท่ามกลางสื่อมวลชนที่ยังคงปักหลัก ที่จะติดตามทำข่าวตลอดทั้งคืนนะครับ
ซึ่ง มองไปทางด้านนู้นนะครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับ ทางที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับ
จะเห็นได้ว่า เป็นบริเวณหน้าประตูสี่ของทำเนียบรัฐบาลนะครับที่อยู่บริเวณถนน ราชดำเนินนอกนะครับ
ตรงข้ามกับสำนักงานกพรนะครับ ซึ่งในตอนนี้นะครับ
ภาพมุมสูงจะมีภาพที่ปรากฏออกไปก่อนหน้านี้แล้วว่า ทางกลุ่มผู้สนับสนุนและก็กลุ่มของ แกนนำนะครับ
ได้เข้ามา ปักหลักอยู่บริเวณรอบทำเนียบทั้งสี่ด้านแล้วนะครับ ซึ่งตลอดระยะเวลา ช่วงเย็นที่ผ่านมาครับ
ทั้งหมดก็พยายามพูดอ่อรองกับทางเจ้าหน้าที่
มีการ ปะทะกันเล็กน้อยนะครับ จนสามารถ ผลักดันเจ้าหน้าที่เข้ามาจนถึงบริเวณนี้นะครับ
ซึ่งบริเวณ หากมองไปทาง นี้นะครับเป็นจุดอีกจุดหนึ่งครับที่เคยบอกคุณผู้ชมไว้นะครับ
ว่า มีกำลังของตำรวจควบคุมฝูงชนนะครับ คอยตรึงกำลังอยู่ประมาณหนึ่งกองร้อยนะครับ

ตรึงกำลังและก็ ตรึงเครียดหรือกดดันผู้ชุมนุมนะครับ
โดยมีการตรึงกำลังและก็มีรั้วเหล็กกั้นโดยผู้ชุมนุมนะครับ ก็
อยู่บริเวณนี้ด้วยเช่นกันครับซึ่งสถานการณ์ในตอนนี้ก็เรียกได้ว่า
กลุ่มผู้สนับสนุนครับก็เข้ามา ฟังการปราศัยที่มีแกนนำกำลังสับเปลี่ยนกันขึ้นครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูบริเวณรอบๆนะครับ
นี่ครับก็ยังคงมีสื่อทั้ง ในประเทศนะครับแล้วก็ต่างประเทศนะครับยังคงติดตาม
ทำข่าวนะครับอยู่บริเวณนี้ ซึ่งเรียกได้ว่าทั้งสี่ด้านของทำเนียบรัฐบาลในตอนนี้นะครับก็
เต็มไปด้วยกลุ่ม ผู้สนับสนุนกลุ่มคณะราษฎรนะครับเป็นมวลชนที่สนับสนุนนะครับ
ซึ่งเจตนารมณ์ของพวกเขานะครับก็ยังคงยืนยันนะครับที่ จะ กดดันนะครับให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีครับ
ลาออกแล้วก็ ทำการยุบสภาเพื่อจะ เลือกตั้งใหม่นะครับ เป็นสิ่งที่พวกเขา อ่า
ประกาศมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้ครับตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาก่อนที่เขาจะ เริ่มเคลื่อนขบวนมาจากบริเวณ

ประชาธิปไตยครับเข้ามาอยู่บริเวณนี้นะครับ ซึ่งเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาที่ผ่านมานะครับทางแกนนำนะครับได้ประกาศครับว่าจะยังคงปักหลักอยู่บริเวณนี้เป็นเวลาสามวันนะครับ
หากสามวันนี้ทางรัฐบาลยังไม่มีการ เจรจา
หรือ ทำในข้อเสนอที่พวกเขาต้องการนะครับ
ก็อาจจะปักหลักไปจนถึงห้าวันครับที่บริเวณนี้ครับ
และนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดที่บริเวณแยกสวนมิสกวันครับ
คารินกมุจโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

ก็มีความคืบหน้าในส่วนของการปราศัยของแกนนำ
ก็คือบอกว่าจะปักหลักชุมนุมสามวัน ครับ
วันรอให้ทางรัฐบาลมาคุยมาเจรจา
ถ้าไม่คุยไม่เจรจาไม่มีคำตอบว่านายกจะลาออกหรือเปล่า
ก็ต่อเนื่องไปห้าวันแล้วค่อยว่ากันอีกที

ที่บริเวณหน้าประตูสี่ธรรมเนียบรัฐบาล
ตรงนี้นะฮะถนนพิศนุโลกนะครับ
น่าจะเป็นจุดหลักที่เขาใช้ตั้งเวทีแล้วก็มีท่าทีของแกนนำนะครับ

คุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

ประจำตอนที่๑ที่๑จุดเก็บข้างต่อไป

มาดู บรรยากาศตรงช่วงท้ายท้ายของจุดขบวนของที่แกนนำ
แล้วก็มวลชนของคณะรัศดรนะคะที่ปักหลักค้างคืน
อยู่ตรงด้านข้างธรรมเนียบรัฐบาลตรงถนน
นุโลกค่ะจุดที่ที่ฉันยืนอยู่ตรงนี้นะคะ
ก็คือบริเวณด้านข้างของกองทัพภาคที่หนึ่งค่ะ
จะเห็นว่าตอนนี้นะคะแม้ว่าจะเป็นพื้นที่โล่ง
เพราะว่าเป็นบริเวณด้านหน้าของรถขยายเสียงค่ะ
ที่มีมวลชนนะคะได้จับจองที่นั่ง
แล้วก็ได้เริ่มที่จะเตรียมตัวปักหลักค้างคืนในคืนนี้แล้วนะคะ
พื้นที่ตรงนี้ค่ะจะเป็นพื้นที่ที่มีการให้บริการเรื่องอาหารเรื่องน้ำดื่มนะคะ
เพราะว่าตลอดทั้งวันที่มีการเดินทางมานะคะ
วลชนหลายคนเชื่อว่ายังไม่ได้มีการรับประทานอาหารกันนะคะ

น้องนะคะ เพราะว่า น้องๆคะพี่สอบถามนิดนึงวันนี้เนี่ย

นี่มาตั้งแต่บ่ายสองแบบประชาชนเริ่มเริ่มมาหนาๆแล้วช่วงนั้นกำลังแบบ

กำลังแบบเจรจาต่อรองกับ
พวกพี่กาด ตอน ไม่ไม่ตอนนั้น
กลัวเพราะว่าฝูงชนทั้งหมดแบบสู้มาก
เราก็เลยสู้สู้ทุกคนสู้ด้วยกันหมดเลย

ก็ เป็นข้อเรียกร้องที่รู้สึกว่ามัน มันก็นำไปสู่ในทางที่ดีนะครับ
เพราะว่าข้อเรียกร้องก็ตั้งอยู่บนพื้นฐานที่เรียกว่า
มันคือปัญหาที่แท้จริงที่ต้องแก้ไข
และเมื่อแก้ไขแล้วมันก็จะนำมาซึ่ง ประชาธิปไตยที่แท้จริง
ในฐานะที่เราเป็นคนรุ่นใหม่ ใช่

เราอยากจะเสนออะไรยังไงไปบ้างคะ
ก็ ข้อเสนอก็คือ

เราต้องมองจากอดีตมาถึงปัจจุบันด้วย
คือไม่ใช่ว่าเราจะมองแค่ปัจจุบันแล้วมองอนาคต
เราต้องมองไปหาอดีตเพื่อหาต้นต่อว่าปัญหาทุกอย่างของการเมืองไทยมันเกิดจากอะไร
ค่อยแก้จากตรงนั้นและนำมาแก้ปัจจุบัน

ก็เป็นเสียงความคิดเห็นของเยาวชนที่มาร่วมในการชุมนุมกับคณะราษฎรหกสามในครั้งนี้นะคะ
น้องก็บอกว่ามาร่วมชุมนุมตั้งแต่ตอนบ่าย
เห็นทุกสถานการณ์นะคะที่เกิดขึ้นในวันนี้ค่ะ
แต่ก็ไม่ได้ถอดใจนะคะที่จะไป ไม่ร่วมชุมนุมค่ะ
แล้วก็นอกจากบริเวณที่มีการรวมตัวกันของมวลชนแล้วนะคะ
ก็ยังมีสอสอของทาง พักเก้าไกลนะคะที่วันนี้เนี่ย
เป็นทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็สังเกตเห็นแล้วว่า
ได้มาสังเกตการณ์บรรยากาศของการชุมนุมตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้เท่าที่ดูบรรยากาศ
ครับก็วันนี้เนี่ยก็สสพรรคก้าวไกลก็มาร่วมสังเกตการณ์กันหลายท่านนะครับ
คือก็ต้องบอกว่าสืบเนื่องจากเมื่อวานนี้นะครับที่มีเหตุการณ์ที่ สลายนะครับ
รถขยายเสียงแล้วก็มีการจับกลุ่มไปยี่สิบท่านด้วยกันนะครับยี่สิบเอ็ดท่านด้วยกัน
ซึ่ง เราก็พบว่ามันเป็นการกระทำที่ คิดว่าเป็นการใช้อำนาจนิติรัฐที่มันไม่ถูกต้องนะครับ
แล้วก็เป็นการละเมิดสิทธิของประชาชนในการที่จะ ใช้เสรีภาพในการแสดงออกนะครับ
แต่ว่าที่สารอาญาก็ไม่สามารถที่จะประกันได้นะครับ
แล้วก็มีสารแขวงดุสิตนะครับก็มีสสสี่ท่านที่ไป
ส่วนที่ ศาลเยาวชนนั้นก็น้องก็ได้กลับบ้านไปแล้วนะครับก็ก็วันนี้ก็พวกเรา เยอะครับ
วันนี้มาก็น่าจะเกือบยี่สิบคนนะครับก็ตั้งแต่เช้าก็กระจายกันอยู่หลายจุดก็มาสังเกตการณ์เพราะว่าเราก็ไม่อยากที่จะเห็นภาพที่เหมือนกับเมื่อวานนี้อีกครั้งนะครับ
แล้วก็ก็อย่างที่เรา เจอกันก็คือเหตุการณ์ที่แยกนางเลิ้ง
ซึ่งซึ่งตอนนั้นเนี่ย ก็ดูเหมือนว่าทางตำรวจเนี่ยก็ให้มวลชนเนี่ยเคลื่อนจาก ราชดำเนิน
ที่มุ่งหน้าสู่ธรรมเนียบเข้าสู่ถนนนครนครสวรรค์
แต่ปรากฏว่าก็มีการปิดกั้นคือเราเห็นภาพเหมือนกับลักษณะ
เหมือนเป็นการปิดประตูตีแมวเนาะแล้วมันก็สร้างความกดดันให้กับมวลชนเป็นอย่างมาก
ก็เห็นทุกบรรยากาศในการเดินหน้าของกลุ่มมวลชนแล้วก็ของเจ้าหน้าที่ในวันนี้นะคะ
นี่ก็เป็นมุมมองของทางสอสอของพักเก้าไกลนะคะ
ก็ได้ฝากไปถึงรัฐบาลด้วยนะคะว่าไม่อยากให้ใช้ความรุนแรงกับทางกลุ่มผู้ชุมนุม
เพราะว่าเป็นวิธีการเรียกร้องสิทธิตามเสรีภาพ
เพราะว่าทุกอย่างก็อยู่เหนือเหตุผลค่ะ
ทั้งหมดก็คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำนี้นะคะ
แล้วก็หลังจากนี้ไปนะคะเวทีที่บริเวณสะพานชมัยมรุเชษนะคะ
กำลังจะจัดตั้งแล้วนะคะซึ่งหากสะพานอ่า
เวทีค่ะเวทีได้มีการ รวมตัวกันเสร็จนะคะ
ก็จะมีการขึ้นประสัยของแก่นนำค่ะ
ศิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงานสดจากด้านข้างกองทัพภาคที่หนึ่งค่ะ

ก็ท่าทีของผู้ชุมนุมณขณะนี้เนี่ยเราก็คงจะได้เห็นในเบื้องต้นแล้วล่ะ

เรื่องการปักหลักตั้งเวทีแล้วก็ข้อเรียกร้องก็ยืนยันตามเดิม